เรื่องใหญ่มาดูเรื่องนี้หน่อยละกันค่ะ
จุดจบของสายหมอบ

แล้วเดี๋ยวดูนะว่าจุดจบมันเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ

โอ้ สุดยอดจริงๆว่ะ เด็กน้อยคนนี้ เกือบรู้ต้องอุ้ยล่มล่มล่มอุ้ยมาแล้ว เร็ว

แล้ว

หมอบที่พงหญ้าซะแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะไม่ใช่หมอบอย่างเดียวคงมุดพงหญ้าไปด้วย

ตอนแรกเอาจริงที่ที่ฉันเห็นคลิปนี้
มองไม่เห็นคนขี่เลยนะคิดว่าเป็นอะไรอะมอเตอร์ไซค์ผีสิงเหรอ
พอดูใกล้อ๋อเขานอนอยู่
โอ้เขาหมอบหมอบแบบสุดตัวเลย

เห็นขาชี้ฟ้ามอเตอร์ไซค์กระเด้งลงข้างทางแบบนี้เลย
เออเตือนใจนะคะ

ระวังด้วยนะคะไม่ต้องท่าพิษดารมาก
ถ้าปกติก็ถึงเหมือนกันนะคะ ครับ